ไปหาของกินดีกว่าที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะคุณไปชิมไส้กรอกพานกระต่ายเจ้าเก่าเขาบอกโอ้โหถึงเครื่องพริกแกงและการันตีความอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
มาเลย มาที่นี่ร้านไส้กรอกพรานกระต่ายเจ๊ต่อเจ้าเก่า เอาไปดิ
เฮ้ยเขาชื่ออะไรนะ เหรอ เจ๊ต่อเจ้าเก่า ไส้กรอกพันกระต่าย
ไส้กรอกพานกระต่ายชัวร์เด๊ะ ไม่ใช่ คนละอัน เดี๋ยวก่อน อันนั้นกินไม่ได้
ค้านะอันนั้นลูกค้าเรา น่ารักมากแต่เขาก็สนับสนุนเราอยู่นะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้อร่อยเด๊ะ อันนี้อร่อยมากเป็นร้านแบบเปิดเป็นห้องแถวเล็ก
ติดถนนในซอยขั้นกลางระหว่างซอยชุมชนสายโทรศัพท์กับซอยร้านช่อชวนชิมฝั่งถนนวัดคูยางนะคะ
อยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรต้องบอกพิกัดให้ละเอียดนิดนึงเพราะว่าใครหลายๆคนอยากจะไปลองชิม
เจ้าของเจ๊ต่อเนี่ยค่ะก็คือคุณรุ้งนภานะคะอายุสี่สิบสามปี
เจ๊ต่อเจ้าของร้านไส้กรอกพรานกระต่ายเขาบอกว่า
ไส้กรอกพรานกระต่ายเป็นของขึ้นชื่อที่มีรสชาติถูกปาก
แต่จะซื้อหารับประทานได้เนี่ยต้องไปถึงอำเภอพรานกระต่ายเลยนะคุณ
เขาก็เลยมีการแบบว่าขยายสาขาอยากจะมาเปิดในตัวเมืองกำแพงเพชร
เพื่อให้ลูกค้าได้หาทานกันง่ายมากยิ่งขึ้น

คือมันจะเป็นการผสมเครื่องแกงกับหมูข้าว
แล้วก็ยัดลงไปในไส้อันนี้คือเป็นไส้เนาะไส้หมู
แล้วก็เอามามัดเป็นลูกคุณแล้วก็ค่อยนำไปอบ
เสร็จค่อยเอาออกมาย่างอีกครั้งเพื่อความหอมกรอบอร่อย

อุ้ยมันดังกรอบเลยเหรอ ใช่มันจะเหมือนกรอบนอกนุ่มใน
กัดเข้าไปแล้วข้างนอกมันกรอบใช่ไหม
ข้างในมันจะเป็นเนื้อร่วนกินคู่กับอะไร
ขิงดอง กับพริกสด เออ ไม่มีขิงดองกับพริกหรือผักกาดหอมแล้วก็ผมโกรธ
กะหล่ำปี ได้เลยอร่อยมากเขาบอกอย่างนี้ ใช่กะหล่ำปีต้องมีด้วย
ราคาขายนะคะแบบสุกนะสองลูกห้าบาท
แพ็คก็มีแพ็คละหนึ่งร้อยบาทจะมีทั้งหมดสามสิบลูกด้วยกัน
ถ้าเป็นแบบดิบนะหนึ่งร้อยลูกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
คือนอกจากขายปลีกแล้วเขาขายส่งด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะเอาไปเอาไปขายต่อ
สร้างรายได้ก็ติดต่อไปได้แวะมาอุดหนุนกันได้
สั่งซื้อได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้นให้แล้วนะคะ
หรือว่าสอบถามเส้นทางในเฟซบุ๊คของต่อรุ้งนภาก็ได้

น่ากินเนอะ แอบคิดว่ามันไม่ค่อยเหมือนไส้กรอกอีสานเท่าไหร่ น่ากินน่ากิน
เพราะมันมีเครื่องแกงผสมแล้วก็ค่อยใส่หมูแล้วก็มีข้าว
อยากรู้รสชาติของมันเป็นยังไง
แน่นคล้ายแบบไส้อัวผสมไส้กรอกอีสาน
เขามีเครื่องแกงด้วยอะไรอย่างนี้น่ากินเนอะ